เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะเป็นอดีตเซียนพระค่ะอายุสี่สิบแปดปี
แล้วก็ไปก่อเหตุผันตัวไปเป็นคนขโมยพระแทนคุณผู้ชมไปลักพระพุทธรูป
พระเครื่องวัตถุมงคลกว่า สามร้อย รายการในพิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ตลอดนะคะที่ศาลาวัดป่ามัชชิมาวาดที่บ้านดงเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ นายทวีชัยแช่มขุนทศ สี่สิบแปด ปีนะคะ ฮะ
อายุแล้วเป็นอดีตเซียนพระเข้าไปวิธีการเขาเนี่ย
เอาทัพพีไปงัดตู้ใส่วัตถุมงคล แล้วงัดได้ด้วยนะคะ อื้อฮือ
ขโมยพระพุทธรูปพระเครื่องวัตถุมงคลกว่า สามร้อย รายการคุณผู้ชมที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัวยานสัมปันโน
เดี๋ยวเราจะเห็นตอนเขาเดินเข้าไปกับเดินออกมานี่นี่คนละทรงเลยค่ะออกเข้าไปเนี่ยตัวปลิวเลยเดินออกมานี่ของหนักเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุนายทวีชัยเนี่ยก็หนีข้ามจังหวัดไปค่ะชุดสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์ก็ตามแกะรอยจนสุดท้ายไปจับตัวได้
ที่ร้านลาบแห่งหนึ่งที่ตำบลสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเมื่อสิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
มีของกลางเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็พระพุทธรูปสององค์พระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคลทั้งหมดเลยค่ะ

ผู้ต้องหาก่อเหตุขโมยพระพุทธรูปพระเครื่อง
และวัตถุมงคลที่เนี่ยสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกคือ ยี่สิบห้า สิงหาคม

ย้อนกลับมาอีกเมื่อวันที่สิบกันยายน
รอบนี้กล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้
อดีตเซียนพระก็ดูเป็น อดีตเซียนพระก็รู้เลย

ไม่แล้วไปพิพิธภัณฑ์แบบโอ้โหดังด้วยอะ

นายทวีชัยรับสารภาพบอก
ก็อยู่ในวงการพระเครื่องมาทำบุญที่นี่
ก็เห็นพระเครื่องในพิพิธภัณฑ์
น่าจะมีราคาสูงก็วางแผนขโมยค่ะนะคะ
สิงหาคมก่อเหตุสองครั้ง
รอบแรกทำไม่สำเร็จพระลูกวัดมาเห็นก่อน

คราวนี้ขโมยพระพุทธรูปพระเครื่องวัตถุมงคล

มาอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบกันยายน

เอาเงินไปเที่ยวแล้วก็ดื่มสุรา
นายทวีชัยเนี่ยนะคะถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์สิน
โดยใช้ยานพานะแล้วก็ถูกนำตัว
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ